นี่ก็แพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปแล้วเหมือนกัน

สำหรับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด
ตัวแทนสาวไทยของเราต้องบอกอย่างนี้นะ
ระดับโลกจริงอย่างมาริยาภูลเลิศลาบค่ะ

เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคลับนางงามแห่
ให้กำลังใจมาริยากันเยอะเลยทีเดียว

งานนี้เธอฝากบอกตารางการทำงานมา
ให้แฟนได้ติดตามอีกด้วยค่ะ

แบรนด์แชมเปญสุดหรูแห่งเมืองน้ำหอม

เตรียมไปร่วมเดินพรมแดงด้วย

กับความสวยงามของเหล่าซุปตาเมืองไทยนะคะ